ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ มีสองสามีภรรยาเขาขับรถมาตามถนนในช่วงกลางคืนอยู่ดีๆ
แล้วจู่ๆเขาเจอว่ารถเก๋งข้างหน้าเนี่ยขับรถสายไปสายมาสายไปสายมา
เขาก็เลยเอ๊ะยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้ได้

ไม่คาดคิดว่าการถ่ายภาพรถสายนั่นคือคลิปนาทีสุดท้ายของคนขับรถเก๋งก่อนตาย

โอ้โหพี่ก๊อฟดูสิ คือเขาบังเอิญถ่ายไว้ได้

แต่จังหวะที่ชนกันเนี่ยกล้องมันพลิกลงมาข้างล่างเลย

คือรถยนต์คันด้านหน้าเนี่ยคือเขาเหมือนพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า
จนกระทั่งรถหมุนตีรังกาแบบทับหัวตัวเอง

หมายถึงคนขับเองกระทั่งเสียชีวิตนะคะ
นี่เป็นคลิปภาพนาทีชีวิตสุดท้ายของคนขับรถเก่งด้านหน้าเลย
ที่สองสามีภรรยาเขาถ่ายเอาไว้ได้
เบื้องต้นทราบชื่อคนเสียชีวิตนะคะ
คือนายทิติวัฒน์เขียวเหลืองวัยสี่สิบสามปี
เขาขับรถอยู่บนถนนดอนศรีนนท์แหลมประดู่
ในพื้นที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
คือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
คือสองสามีภรรยาที่ได้ยินเสียงกรีดร้องในคลิปนะคะ
เขาทั้งสองคนเนี่ยขับรถมาตามถนนปกติ
แล้วปรากฏว่าก็เห็นรถด้านหน้าคือรถของผู้ตายเนี่ย
ขับแบบเบี่ยงไปมาเบี่ยงสะบัดไปมา
ซ้ายขวาสายไปมาเขาก็เลยเอกใจ

รถคันด้านหน้าจะเกิดอุบัติเหตุจนกระทั่งเสียชีวิต
แล้วคือกิ่งของเสาไฟของรถผู้ตายที่ขับพุ่งชน
กิ่งของเสาไฟโค้นล้มทับรถเขา
จนกระทั่งเขาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยก็เข้าตรวจสอบ

ชนกับเสาไฟส่องสว่างบริเวณเกาะกลาง

พลิกคว่ำแบบนี้หงายท้องล้อชี้ฟ้านะคะ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
แต่เบื้องต้นเห็นบอกว่าร่างคนตายอยู่ในตำแหน่งคนขับนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีการสวมคัดเข็มขัดนิรภัยแต่อย่างใด
ในขณะที่ศีรษะเขาบอกว่าเหมือนทะลุออกมาจากช่องว่างประตูรถยนต์นะคะ
แล้วก็ศีรษะเนี่ยถูกตัวรถทับโอ้โห
ก็คือเสียชีวิตคาที่แบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีการประสานกู้ภัย
เพื่อใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมา
เพื่อส่งผ่าชนะสูตรพลิกศพต่อไปนะคะ
ส่วนที่มาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ก็คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะมีโรคประจำตัวหรือไม่
อันนี้เดี๋ยวต้องประสานสอบสวนทางญาติ
แล้วก็ชนะสูตรพลิกศพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ญาติก็ไม่ติดใจในเรื่องของสาเหตุการตาย
แล้วก็หลังจากนี้คงจะมีการนำศพของผู้เสียชีวิต
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วย
นอกจากตรวจสภาพรถแล้วร่างกายคนขับก็สำคัญเช่น เดียวกัน ถูก ต้อง